ก็น่าเศร้าครับชีวิตของคนหนึ่งคนต้องจบลง
เพราะแลกกันกับกุญแจรถมอเตอร์ไซค์แค่หนึ่งดอกนะฮะ ค่ะ
คือเขาโมโหที่เอากุญแจรถไปสุดท้ายฆ่าเพื่อนตายเลยฮะ
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยขึ้นไปนอนบนบ้านตอนเช้าตื่นมา
ตำรวจมาปลุกนะฮะแล้วก็จับไปโรงพักเลย
นี่คือบ้านหลังที่เกิดเหตุครับคุณผู้ชมเป็นบ้านไม้ยกสูง
พื้นถุนด้านล่างเนี่ยมันจะโล่งนะฮะ
แล้วใต้ถุนนั่นแหละเจอร่างของคนตายครับ
ตำรวจโรงพักบ้านแพรกที่อายุทยาครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายจนตาย
ก็ไปตรวจสอบครับพบศพนายสมานอายุห้าสิบสี่ปี
นี่เอาผ้าคลุมแล้วนะตอนที่ไปเจอนี่คือภาพสภาพอเน็ตอนาจมากเลย
เพราะว่าหน้ายุบหัวแตกปลายคิ้วแตกนะฮะเลือดไหลอาบเลยอะ
ใกล้กับศพเจอท่อนไม้ยาวประมาณสักเมตรหนึ่งครับนี่ฮะท่อนไม้
แล้วมีขวดเหล้าอยู่ด้วยก็เก็บรวบรวมเป็นหลักฐาน
คนก่อเหตุนอนอยู่บนบ้านนั่นแหละครับ
ปลุกแต่เช้าเลยก่อนจะพาไปโรงพักชื่อว่า
นายสำรวยอายุสี่สิบห้าเดี๋ยวลองดูภาพตอนที่จับกลุ่มนายสำรวยนะฮะ
หลังจากจับกลุ่มตัวได้นี่ครับนั่งเอามือไพร่หลังเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ
ริงแล้วเขาบอกเขาเองกับคนตายเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันนะ

ล่าสุดก่อนที่จะฆ่าเพื่อนตายเนี่ย
เขากินเหล้ากันตั้งแต่เช้าวันก่อน
เช้าจะหลดเย็นตอนช่วงใกล้ค่ำโมโหเพื่อนมาก

คิดว่าเออสงสัยมันสลบก็เลยขึ้นไปนอน

ก็คนตายมันยืมมอเตอร์ไซค์ผมเอากุญแจรถผมไปแล้วมันไม่คืน
มันอ้างว่าทำหายแต่ผมไม่เชื่อมันหรอก
แล้วผมต้องไปเสียเงินปั๊มกุญแจดอกใหม่เนี่ยครั้งละห้าร้อยมันใช่ไหมล่ะ
ทะเลาะกันล่าสุดก็เลยชกต่อยกัน
หลังจากนั้นผมก็ขึ้นนอนบนบ้านเขาบอกแบบนี้ฮะ

แยกย้ายพี่เขากลับบ้านมาขึ้นบนบ้านแล้วก็ทานข้าวนอน แล้ว

ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับ

แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หนึ่งคัน

เหลือเพียงแค่พี่สาวแต่ว่าพี่สาวไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะครับ

พี่สาวเอือมระอาน้อง

คนตายและคนก่อเหตุเขาสนิทกัน

แต่ก็ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขนาดว่า

มาจากเรื่องของกุญแจมอเตอร์ไซค

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่คืนกุญแจรถไง

จ่ายครั้งละห้าร้อยแล้วคนตายเนี่ย
ยืมไปแล้วทำหายมาแล้วถึงสามครั้ง

มันจะหายได้ยังไงก็ในเมื่อไปเจออยู่ที่กระต๊อบ

ประจวบกับว่าล่าสุดเนี่ยพอดื่มเหล้าเสร็จปั๊บ

นั่นแหละ แล้วก็ทำร้ายกันไปรอบนึงแล้ว
ก็คือมีมีอย่างนี้เลยโดนนี้ประจำ
โดนเรื่อยโดนประจำ ชาวบ้านเนี่ยเขาเตือนหมดแล้วนะ ว่ามันจะมากินคือมันอะไรเงี้ยเขาบอกมาแล้วทุกคน
เฉพาะจะทำส่วนมากจะโดนเนี่ยจะทำกุญแจเขาหายของเขาหาย

พอฟังเพื่อนบ้านให้สัมภาษณ์นี่คือมันมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับขี่รถไปซื้อเหล้าเถื่อนด้วยเหรอ ค่ะ

แล้วคือไม่ใช่แค่ชาวบ้านที่เตือนนะเตือนคนตายว่าไม่ต้องมากินเหล้ากับมันหรอกมันนี่มันแปลก
พี่สาวของคนตายก็เคยเตือนนะครับคุณบอมเนี่ยเดินทางไปที่บ้านคนตายครับอยู่ห่างจากบ้านหลังนี้ไม่กี่ร้อยเมตร
จะปลูกเป็นกระต๊อบเล็ก ๆ อยู่ริมแม่น้ำลพบุรีครับ จุดนี้ฮะ
ไปเจอพี่สาวชื่อว่าพี่วงเดือนอายุหกสิบห้าแล้วกำลังเก็บข้าวของน้องชายเลย
บอกว่าน้องชายเคยทำงานก่อสร้างนะก็รู้จักกันกับคนก่อเหตุเพราะทำงานด้วยกันนั่นแหละ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วหลังจากแยกทางกับเมียก็มาปลูกกระต๊อบอยู่ตรงนี้คนเดียว
น้องพี่ติดเหล้าและดื่มกับไอ้คนที่เขาฆ่าน้องนั่นแหละอยู่เป็นประจำ
เคยเตือนแล้วก็ไม่ฟัง เวลาเมาทีไรไปดื่มกับเขาก็จะเลือดอาบกลับมา
พี่สาวบอกนะครับ ล่าสุดเนี่ยน้องไปตกปลาตกปลาเสร็จแล้วเจอกันก็เลยชวนไหลกันต่อฮะไปดื่มฮะ
แล้วตอนเช้าเนี่ยคนโทรไปถามเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยเขาหายไปไหนก็ไม่รู้
เขาบอกว่าอ๋อ ก็จัดการไปแล้วเรียบร้อยฮะ แล้วถามว่าทำไมต้องจัดการถึงแบบนั้นน่ะ
ทำกุญแจผมหายนี่คือคำตอบครับ อา
ถามเองคือตำรวจล็อกลงมาจากบนบ้านแล้วก็ถามว่าทำไมถึงทำขนาดนี้
เขาก็บอกว่าทำกุญแจผมหาย แต่ที่ที่โดนซ้อมเที่ยวแรกก็ทำกุญแจหายเหมือนกัน
แต่ผลจะหลุดก็จะไปด้วยกันเพราะรถไปกินเหล้า
ซ้อมมาที่แม่เห็นนี่กี่รอบได้ละ นับครั้งได้ไหม

ไม่ขนาดนี้ มันไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะมันเป็นหลายครั้งแล้วที่ทำร้ายกันอย่างเงี้ย
ก็กินด้วยกันไปด้วยกันเวลาเมามากก็ทำอย่างนี้
ไม่เคยห้ามหรอว่าไม่ต้องไป
ถ้าเชื่อป้าไม่เป็นอย่างนี้จริงไม่รู้สักกี่ครั้งแล้ว
เราก็บอกว่าอย่าไปนะมันเป็นคนที่ว่าติดยาเนี่ยมันไม่ปลอดภัยกับเรา

เมื่อกี้พี่สาวเสียงสูงเลยถ้าเชื่อน่าจะไม่เจอแบบนี้

กลับไปที่โรงพักอีกครั้งครับเราไปเจอตัวนายสำรวยคนก่อเหตุ
เราถามอีกรอบหนึ่งว่าตกลงแล้วปมเหตุแท้จริงคืออะไร
เพราะตอนแรกที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยดูยังอาการแปลกอยู่นะฮะ
เขายืนยันว่าเป็นเพราะกุญแจรถหาย
แต่คนตายไม่น่าจะเอาไปทำหายหรอก
คงเอาไปซ่อนเหมือนจะแกล้งผมหรือเปล่า
แล้วผมไม่ได้ใช้อาวุธทำร้ายด้วยแค่ชกต่อย
อ้าวเห็นสภาพศพไหมเนี่ย
คือหน้ายุบคิ้วแตกคลางแตกเนี่ย
ตอนนี้ยังมึนอยู่เลยเขาบอกครับ
แต่เอาล่ะผมขอโทษก็แล้วกัน
พี่รวยมีปัญหาอะไรกันกับพี่หมัน อ๋อเรื่อง

ครับ คือเขายืมรถพี่ไปขับ

พอไปซ่อนปุ๊บเราอยากจะได้คืนแล้วเขาไม่บอก

ก็เลยโมโหเหรอฮะ ครับ เมื่อคืนนี้ทำอะไรเขาบ้างครับพี่

ประเด็นมันคือตรงนี้ครับว่าเขาอ้างว่ามีแค่ต่อย

เอากุญแจไปซ่อนไม่ได้ทำหายจริง

แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายโดยไม่เจตนา
จากการตรวจสอบไม่พบสารเสพติดในร่างกายครับ

เดี๋ยวจะนำตัวฝากขังเช้าวันพรุ่งนี้ต่อไป
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปในเรื่องนี้ครับ